ท่านผู้ชมครับมีเด็กชายวัยสี่ขวบคนหนึ่งอยู่ที่ปราจีนบุรีนะฮะน้องก็เดินตามสุนัขที่บ้านไปอะ
เดินไปโอ้โหสองกิโลเมตรได้ไปจมน้ำเสียชีวิต ไม่น่าเชื่อนะนะครับอืม ค่ะ
มีเรื่องของสารพ่อปู่ที่เก่าแก่ถึงหนึ่งร้อยปี
จุดนี้ครับทุกผู้ชมครับร่องน้ำกลางสวน
อาจจะดูไม่ลึกสำหรับผู้ใหญ่แต่เด็กสี่ขวบ
จมลงไปแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตรงนี้นะฮะ

หลังจากได้รับการแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือจากนางภัยบูลหมู่มาก
อายุหกสิบปีนะครับเป็นชาวบ้านตำบลคำตโนธอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ว่าหลานชายวัยสี่ขวบก็คือน้องออกัส
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้
กู้ภัยออกตามหากันนะครับชาวบ้านก็ไปด้วยนะฮะ
ตามรอยเท้าเด็กไปเลยนะครับมีรอยเท้าสุนัขด้วยนะ
ไปจนถึงนู่นเลยครับรอยเท้าไปสิ้นสุดที่ขอบสระน้ำกลางสวนยูคาลิปตัส
ไปเจอสุนัขสีดำตัวหนึ่งเดินวนเวียนอยู่ตรงร่องน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็เลยอ้าวงั้นลงไปค้นหาหน่อย
สุดท้าย น้องออกัสเด็กชายวัยสี่ขวบ
เสียชีวิตอยู่ตรงร่องน้ำกลางสวนนะฮะ
ไกลมาจากบ้านเกือบสองกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างเด็กขึ้นมาครับคือเด็กยังสวมชุดนอนลายการ์ตูนอยู่เลยนะครับ
กางเกงที่สวมเนี่ยสวมใส่กลับด้านด้วย
ชาวบ้านเชื่อว่าที่ใส่กางเกงกลับด้านตั้งแต่เมื่อคืนตอนนอนอาจจะเป็นรางไม่ดีก็ได้นะครับ
คือกู้ภัยเอาเด็กขึ้นมาก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจนะแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลนะฮะเสียชีวิตจริงนะครับ
ยายบอกว่าเช้ามืดวันนี้ยายตื่นมาทำงานบ้านตอนนั้นหลานชายนอนอยู่ที่ที่นอนนะฮะก็มีหลานอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ
ทีนี้พอมาที่ที่นอนของหลานเนี่ยเห็นหลานคนเดียวฮะไม่เจอหลานอีกคนหนึ่งก็คือน้องออกัสที่หายไปก็ร้องเรียกแล้ว
แต่ไม่มีเสียงขานรับกลับมาเดินตามหาแถวบ้านใกล้ใกล้ก็ไม่เจอก็ต้องแจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็มาช่วยหา
ตามรอยเท้าไปจนไปเจอหลานชายจมน้ำในสระน้ำห่างจากบ้านเกือบสองกิโลเมตร
นี่นะครับคุณยายบอกว่าตอนที่หลานหายไปนะครับมีสุนัขตัวสีดำที่เลี้ยงเอาไว้ชื่อว่าเจ้าเสือ
มันหายไปด้วย ขณะที่ค้นหา ก็เจอแต่สุนัขนะตอนที่เดินไปแล้วก็ไปถึงจุดสิ้นสุดรอยเท้าเนี่ยเจอแต่สุนัขไม่เจอหลาน ก็หาไปอีก
แต่เจ้าเสือเนี่ยมันก็มาวนเวียนวนเวียนตรงร่องน้ำก็เลยคิดว่าหลานต้องจมน้ำแน่กู้ภัยก็ลงไปงมจนเจอร่างหลานนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
เพราะก่อนเกิดเหตุตาของเด็กไปตัดปลายไม้ที่มันล้มตายแล้วอยู่ใกล้กับสารพ่อปู่ที่มีอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปี
คือตัดเมื่อวันก่อนนะฮะวันนั้นนายบุญเลิศนะตาวัยหกสิบปีของน้องออกัสเนี่ยเห็นว่ามีต้นไม้ใหญ่ล้มอยู่
ก็ไปขอชาวบ้านว่าเออขอตัดปลายไม้หน่อยนะจะเอาไปใช้แบบทำประโยงประโยชน์อะไรที่บ้านอะ
ชาวบ้านก็บอกว่าเออตรงนี้มันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าแม้ชาวบ้านเขาจะไม่ได้หวงไม่ได้ห้ามไม่ได้ว่าอะไร
ต้นไม้ที่ล้มตายแล้วนะแต่ไปตัดแบบนี้มีอาถรรพ์สิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่า
มีใครเขามาขอเอาคืนหรือเปล่า เป็นต้นไม้ของศาลพ่อปู่หรือเปล่าขอเข้ามาก่อนจะตัดหรือเปล่า
นี่นะฮะ เราได้คุยกับคุณยายของน้องออกัสนะครับยายบอกว่าปกติหลานชายอยู่กับตากับยายนะครับ
กับแม่ไปทำงานแล้วน้องก็จะเป็นเด็กตื่นเช้าทุกวันอยู่แล้ว
ตีห้าเนี่ยปกติยายจะตื่นมาหุงข้าวน้องออกัสหลานชายวัยสี่ขวบจะตื่นพร้อมยายนะ
เมื่อเช้ายายก็ตื่นมาหุงข้าวตีห้าต้มข้าวให้หมาด้วย
พอเสร็จก็มาดูหลานในบ้านไม่เจอฮะไม่รู้ว่าออกัสหายไปไหนหน้าบ้านก็ล็อก
แล้วหมาที่บ้านหายไปตัวหนึ่งนะเป็นหมาที่เล่นกับน้องออกัสตลอด
ชื่อว่าเจ้าเสือเป็นสุนัขสีดำมันจะหวงออกัสมากใครเข้าใกล้ไม่ได้มันจะกัดทันที
ตัวนี้ฮะ เจ้าเสือเนี่ยนะ สุนัขไทยพันทางเนี่ยดำลายสลับขาว
นะ ยายบอกว่า ก็ น้องเนี่ย ถามยายมาเป็นอาทิตย์เลยว่า ยายรักหนูไหม ถ้าหนูตายยายจะคิดถึงหนูไหม
ออกัสสี่ขวบ ถามมาเป็นอาทิตย์แล้ว ค่ะถามแบบเนี้ย
ถ้าหนูตายยายจะคิดถึงหนูไหมยายรักหนูไหมยายก็บอกไปว่าเออยายรักหนูมากนะลูก
ก็ไม่คิดหรอกว่าไอ้สิ่งที่เด็กพูดมันจะเป็นรางไม่ดี
ต้มข้าวให้หมาเออพอข้าวสารใส่เสร็จเอาน้ำใส่เสร็จ
แล้วก็เข้าไปหาหลานไม่มีหลานแล้ว
ก็เรียกลุงมันบ้านนี้ก็เรียกตามันลุกขึ้นประตูหน้าบ้านก็ล็อก
ไม่มีมันก็ต้องไปนี่ ยายก็นั่ง เนี่ยยายก็นั่งต้มข้าวหมาอยู่เนี่ย ทั้งทั้งที่ยายก็นั่ง
ไม่ได้ทิ้งหลานเลย อืมเราไม่รู้พอเราเข้าไปสิล่ะ แล้วไปตอนไหนเราไม่รู้
ไม่มีหลานแล้วแค่ไม่กี่นาทีเอง ด้านนางสาวกุลปวีหมู่มาก
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นญาติของน้องออกัสก็บอกว่าแปลกใจเหมือนกันค่ะ
หลานเดินไปถึงจุดที่เสียชีวิตได้ยังไงเพราะทางที่น้องไป
ไม่ใช่ทางที่มีคนเดินผ่านไปผ่านมามีบ่อน้ำลึกด้วยป่าก็รก
เห็นรอยเท้าน้องเหมือนกับเดินลัดเลาะไปก็เลยช่วยกันตามหา
ทีแรกเจอหมาก่อนนะคะก็เลยเดินไปเรื่อย
จนไปถึงร่องน้ำในป่ายูคาลิปตัสกู้ภัยก็ช่วยกันงมหาแต่ไม่เจอ
ก็เลยจุดทูบบอกเจ้าที่เจ้าทางปรากฏว่า
มีหมาตัวสีดำที่ชื่อว่าเจ้าเสือ
เดินไปวนอยู่ริมร่องน้ำก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ว่า
งั้นงมอีกรอบหนึ่งสุดท้ายเจอศพของน้องจริงค่ะ
พอดีพี่นี่ไปจุดทูปเบิกทางว่าเออเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่ง
เออเปิดพอพี่หันหลังมาก็เห็นไอ้เสือ
ตัวที่ไปกับน้องมันวิ่งไปวิ่งมาดมกลิ่น
ผู้ใหญ่แกก็เลยพาลูกบ้านปูพรมแล้วก็ร่วมปูพรมหาเลย
ก็ไปเจอจริงจริงใช่ ด้านคุณตาของน้องออกัสค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุสามวันไปตัดต้นไม้เป็นไม้ใหญ่
บริเวณต้นไม้มีสารปู่ตาอายุเป็นร้อยปี
อยู่ที่หมู่บ้านใกล้ก็จุดทูปเทียนค่ะ
แล้วก็มีของเส้นไหว้ขอขมาแล้วนะคะก่อนจะตัดนะคะ
แล้วก็ทำแบบนี้เป็นประจำเพราะว่าตาเองมีอาชีพรับจ้างตัดไม้
แต่พอกลับมาถึงบ้านแปลกมากฝันติดต่อกันสองคืนว่าแบกลงศพ
พอรุ่งเช้าหลานชายหายไปแล้วก็มาพบเป็นศพ
ตาบอกเลยว่าไม่รู้หรอกว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
แต่ก่อนตัดไม้ยืนยันว่าจุดทูบเทียนและขอขมาแล้วจริง
นายสังทองมุ้งบังอายุห้าสิบห้าปีผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
ก็บอกว่าจุดที่น้องออกัสหายตัวไปเคยมีคนหายนะคะ
จุดนี้เลยจุดเดียวกันสามคน สามสิบปีก่อนเป็นหญิงชราในหมู่บ้านหายไปสองวันสองคืน
แต่ตอนนั้นไปพบว่านอนหมดแรงอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ก็เป็นหญิงชราเหมือนกันหายไปชาวบ้านออกตามหาเป็นวัน
ไปเจออยู่ที่พุ่มไม้ริมถนนอยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่ชาวบ้านเคยหาค่ะ
เหมือนกับมีผีบางตาเอาไว้เคยวนผ่านแล้วแต่ก็ไม่เจอ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองมีผู้ชายหายไปเหมือนกัน
แต่คนนี้ออกมาได้เองแล้วก็ล่าสุดก็น้องออกัสนี่แหละค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้เคราะหร้ายจริงจริงที่น้องเสียชีวิตชาวบ้านก็เชื่อว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะสมัยก่อนป่าแถวนั้นเรียกว่าคลองน้ำใสเป็นทางเกวียนเก่า
เล่าต่อต่อกันมาว่าแถวนั้นเจ้าที่แรงมากค่ะ
แต่เรื่องอาถรรพ์นี่ก็ จะว่า เมื่อก่อนนี้มันก็เป็นทางเกวียนเนอะ
ถามคนเท่าคนแก่บอกว่ามีอาถรรพ์ไหมแกก็คงบอกว่ามีเหมือนกันแกว่าอย่างนี้
แต่ว่ามันจะเป็นอะไรนั้นก็ไม่ไม่อาจที่ว่าจะพูดได้
แต่ผมคิดในใจผมคงจะมีอะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกันหมดเลย
เป็นแล้วหายไปหายหายไปป่าเดียวกันเลย ทั้ง แต่ไม่เสียชีวิตสามคนนั้นแต่เด็กนี่เสียชีวิต
ขอจุดทูปบอกหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเอาข้าวเหนียวใส่ไปด้วย
แล้วก็จุดทูปบอกเขาว่าอย่าผมทำความสะอาดเด้อ
ไอ้คนที่พาไปยังไปทำความสะอาดช่วยช่วยกวาดที่มันลกใบไม้หล่นใส่น่ะ
ใช่ใช่ผมก็หากินทางตัดไม้
ผมพูดไปนั่นแล้ว เขาโทรให้ไปเอา
ครับ แค่นั้นทีนี้ผมตัดมา ผมมาฝันไม่ดีสองคืนว่าหามศพอะไรมั่งอะ
ไม่รู้เนี่ยเนี่ยมันมันเอ๊ะมันแต่มันจริงเลยครับเวลาความฝันฝันเมื่อคืนเนี่ย
จากการชนะสูตรศพของน้องออกัสนะครับไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ

เดี๋ยวรายละเอียดต้องรอผลอย่างละเอียดอีกทีนะครับ
ตอนนี้ญาติรับศพของน้องไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดอรัญญาราม
ที่อำเภอประจันตคามปราจินบุรีนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ

เด็กชายวัยสี่ขวบเนี่ย
กำลังอยู่ในวัยน่ารักนะฮะพูดเก่ง

แม้ว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
แต่ชาวบ้านก็ยังอดสงสัยไม่ได้อยู่นะครับว่า
คือเด็กจะเดินไปไกลถึงสองกิโลเมตรได้ยังไง
แต่ก็เจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าอาจจะเดินตามสุนัขไป
เพราะว่าเขาสนิทกับสุนัขตัวนี้ครับ นะคะ